รักขอสงกรานทิ้งท้ายกันหน่อย
ถ้าไม่พูดถึงเธอคนนี้สาวขาแว้นขาแดนคนนี้ไม่ได้แล้ว
แพทย์นับประพาไปดูซิว่าสงกรานของเธอเขาบอกว่า มันจะถึงขนาดไหนไปดู
ใครมาได้มาเลยนะคะ อยู่ท้ายซอย
มาเปล่ามอสมาเปล่า
มาเป้ามอสมอสมอสอยู่ไหนล่ะมอสมอสไหน
เอาจริงดิน้องแพร

เล่นน้ำ และอยู่หน้าเซเว่น
บอกแล้วถ้าไม่ใช่แพทย์นับประพาทำไม่
ไม่ได้ จังหวะเพลงตื๊ดชนแดนนี่แหละค่ะ
วกกับคำเชิญชวนให้แฟนมาเล่นน้ำสงกรานด้วยกัน
เขาขอเรียกว่าคำนี้นางฟ้าเด็กแว้นแพทย์นับประพา
นบายรออยู่ท้ายซอยนะเฮ้ยแถวบ้านพักของเธอนี่แหละ
ชอบผู้ติดตามเธอเนี่ยกว่าเจ็ดแสนคนบนเฟซบุ๊ก
ทนับประพาตันตระกูลเขาบอกว่าเห็นแล้วแหมอมยิ้ม
ไปกับความขี้เล่นของนางเอกติดดินคนนี้
อันนี้ไม่ใช่ติดดินธรรมดานอนเกลือกลงไปในดินด้วย
เขาว่ากันท่อด้วยออกมาร่วมสนุกกันกับญาติพี่น้อง
แล้วก็หลานกันเรียกได้ว่าซอยนี้แพทย์คุมอะ

ก็ปักหลักตั้งแก๊งดักเล่นน้ำกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เพิ่มความมันให้กับสายแดนสายตื้น
ออกสเต็ปกันด้วยเครื่องเสียงแบบจัดเต็มค่ะ
คลิปดังกล่าวเนี่ยแพทย์นับประพาขอไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ค
ช่วงนี้กำลังฮิตผ่านช่วงเย็นที่ผ่านมาวันที่ สิบสาม เมษายน
มีผู้เข้าชมมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ครั้งเลยทีเดียวค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะแต่งตัวเรียบร้อยคุณแพท
จะยืดก็เป็นเสื้อยืดสี
ได้เลย ถ้ามาเราสองคนถ่ายรูปได้เลยค่ะ เออ
ถ้ามีขึ้นไปท้ายกระบะหน่อยแพทย์เอ้ยครบเลย

อีกนิดเดียวแต่ก็เป็นความน่ารักแหละ
ก็เวลาเราเด็กวัยรุ่นเล่นแถวบ้านก็เล่นกัน feel นี้เนาะ ด้วย ตกลงมอสนี่ใคร